เรื่องราวความหัวร้อนบนท้องถนน
จนเกิดเป็นคลิปเหตุการณ์นี้
แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลไปดูกันเลยนะครับ
เมื่อกี้เขาปาขวดเอ็มร้อยใส่รถเก๋งนะคะ

น
เฮ้ยพี่ใจเย็น

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุวินทวงขาเข้ากรุงเทพ
ก็นี่แหละครับเรื่องราวบนท้องถนน

แต่ว่าพอถึงช่วงพื้นที่ที่มีการทำถนน
บีบจากสี่เลนเหลือเลนเดียว
จนกระทั่งกระบะบีบแตรค้างยาวนะฮะ
แล้วก็เหมือนเครื่องใจกันมานะครับ
จนเกิดเป็นเหตุการณ์ตรงนี้แหละนะครับ